เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
หน้าผับแห่งหนึ่งค่ะที่อำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
จะเห็นเลยว่ามีวัยรุ่นนะคะก่อเหตุแทงผู้ชายคนนึงอยู่ที่หน้าผับแห่งนี้
แล้วก็ยืนกันอยู่หลายคนนะคะตัวคนก่อเหตุชื่อว่านายนิวัฒน์ลูกศรสีแดงอะค่ะ
ตัวคนเจ็บแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตเนี่ยนะลูกศรสีเขียวชื่อว่านายสมภพนะคะ
คือนายนิวัฒน์เนี่ยพกมีดออกมาแล้วก็แทงไปที่แขน
แต่ว่าไปตัดเส้นเลือดใหญ่แล้วดูเขาวิ่งเนี่ยนะเลือดพุ่งเป็นทางแบบนี้
คือแทงแขนเนี่ยไม่คิดว่าจะถึงตายนะ ใช่เขาตายเลยนะคะเพราะว่าเลือดพุ่ง
คือตัดเส้นเลือดใหญ่เนี่ยนะแป๊บเดียวเลือดออกเนี่ยไปเสียชีวิตโรงพยาบาล
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าผับที่อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
อย่างที่บอกว่าคนถูกแทงก็นำส่งโรงพยาบาลไปนะคะที่โรงพยาบาลบางนาสอง
แต่สุดท้ายเสียชีวิตเพราะว่าเสียเลือดมาก
ตำรวจสพบางเสาทงมูลนิธิร่วมกับตันยูไปตรวจสอบค่ะ
ผับยังมีรอยเลือดเป็นทางยาวอยู่เลยอะค่ะมีคราบเลือดติดอยู่บนเสาไฟฟ้าหน้าผับด้วยนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสมพบนวลประโคนอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวบุรีรำ
สภาพศพก็คือที่ต้นแขนซ้ายมีบาดแผลเวอะหวะเลยทีเดียวค่ะ
ชุดสืบสวนสพบางเสาทงก็เลยติดตามจับกลุ่มคนก่อเหตุ
นายนิวัฒน์ศรีตะริสุอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ไปจับได้หน้าหอพักนะคะ ริมถนนเทพารักษ์ตำบลบางเสาธง
ตอนไปจับเนี่ยนะนายนิวัฒน์เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเตรียมหนีแล้วอะ
ก็คุมตัวไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำเพิ่มค่ะ
นายนิวัฒน์รับสารภาพแล้วก็บอกแบบนี้เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่ผับนี้นะคะ แล้วไปขอซื้อบุหรี่จากนายสมภพผู้ตาย
นายสมภพเนี่ยก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนเหมือนกันอยู่โต๊ะข้างกัน
นายนิวัฒน์บอกว่าให้เงินไปแล้วแต่นายสมภพบอกเดี๋ยวไปรอในห้องน้ำก่อน
นายสมภพก็รอแต่รอนานยังไม่ได้บุหรี่สักทีก็เลยเดินกลับไปเพื่อจะเอาเงินคืน
แต่นายนิวัฒน์อ้างว่านายสมภพเนี่ยตบหน้าเขาก่อน แล้วก็เอาแก้วปลาหัวเขาก่อน
ออกจากผับไปนะคะ กลับไปที่หอพักของตัวเองไปเอามีดทำครัวออกมาเป็นมีดปลายแหลมอะค่ะ
แล้วย้อนกลับมาที่ผับอีกรอบหนึ่ง เจอคู่กรณียืนอยู่หน้าผับ เจอนายสมภพอะค่ะ
ก็เลยทะเลาะกันหน้าผับ ตัวนายนิวัฒน์บอกว่าดูตามภาพเนี่ย
นายสมภพปรีเข้าไปหาเขาก่อนนะเนี่ยปรีเข้าไปหาเขาแล้วเขามีมีดไง
เขาก็เลยแทงไปครั้งหนึ่งพอแทงไปนายสมภพวิ่งแล้วเลือดพุ่งตามทางแบบนี้ค่ะ
ตัวเองพอแทงเสร็จก็เอามีดทิ้งลงไปในคลองเจริญราช
แล้วก็ถอดเสื้อทิ้งเอาไว้ถอดรองเท้าทิ้งเอาไว้พยายามจะทำลายหลักฐานทั้งหมดอะ
แล้วกลับไปหอพักเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
หนีไปบ้านเกิดที่อุบลราชธานีแต่ตำรวจตามไปจับตัวได้ซะก่อนค่ะ
กันในห้องน้ำผมไปเข้าห้องน้ำ คือเจอครั้งแรกในห้องน้ำก่อน อ่า ครับผมเลยขอซื้อบุหรี่ เขาบอกว่าเดี๋ยวให้น้อง
ต้องคุมตัวนายนิวัฒน์นะคะไปชี้จุดที่บอกว่าทิ้งมีดนะคะ
ในคลองเจริญราชเจ้าหน้าที่ก็งม
เจอด้วยนะเจอมีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาใช้อาวุธมีดทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
โอ้มีดยาวเลยนะ มันเลยแบบ โอ้โหถึงว่า แทงเข้าไปทีนึงตัดเส้นเลือดใหญ่เลย